ถ้ายังจำกันได้คุณพ่อของน้องก๊อตนะคะ

ก็หมดสติกันไปกลาง โรงหนังเลยนะคะ

นะคะก็ผ่านมาเกือบจะสองอาทิตย์แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของน้องก๊อตอิทธิพันธ์ด้วยค่ะ

ก็คุณพ่อนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับ
ว่าอาการยังทรงอยู่ครับผม
ตอนนี้เราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็หวังว่าปฏิหารก็คงมีนะฮะอันนี้พูดตามตรงเลย
ส่วนใหญ่เราจะเป็นอาการที่แบบว่าเราไปเฝ้าคุณพ่อแล้วเราเห็นด้วยตัวเองมากกว่า
บางทีคุณพ่ออาจจะมีขยับเปลือกตาบ้างหรือตาไหลบ้าง
ซึ่งอันนี้เราไม่ทราบว่าจริงแล้วมันเป็นสัญญาณที่ดี
หรือว่ามันเป็นระบบปกติของร่างกาย
ตอนแรกผมคิดแค่ว่าสามวันก็พ่อก็คงฟื้นแล้ว
แต่นะตอนนี้นะครับเราก็คงต้องดูแลไปเรื่อยครับ
ตอนนี้ไม่ได้กำหนดว่าสองอาทิตย์จะฟื้นไหม
หรือว่าเดือนหนึ่งจะฟื้นไหมก็คงดูแลไปเรื่อยจนสุดทางครับ
แล้วสุดท้ายแล้วถ้าผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไง
เราก็คงต้องยอมรับผลที่ตามมา เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็เช็คครอบครัวกันด้วยนะคะบางทีเราก็ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่เรามีอาการป่วยอยู่